คุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะ
ชาวเน็ตเขาแชร์คลิปนี้คุณจินตนาการ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถือไม้ม็อบอีกฝ่ายหนึ่งมีด
ไม้ม็อบเนี่ยได้เรื่องของความยาวถูกไหม

ไม้ม็อบกับมีดใครชนะคะ
แต่เอาล่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเด็กปั๊มน้ำมันตรงจุดนี้บอกว่า
โอ้โหผมกลัวมากเลยนะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
ได้แต่มองอยู่ห่างอย่างห่วงแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้
แล้วโทรแจ้งตำรวจนะคะ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่พนักงานปั๊มน้ำมันที่ก็อยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
ทางพนักงานปั๊มเล่าว่าขณะเกิดเหตุชายคนที่ถือไม้ม็อบถูพื้นนะคะ
วิ่งหนีไป ตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะวิ่งไปขอความช่วยเหลือไป ครับ
แต่ตอนนั้นพนักงานเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดค่ะถือมีดมาไม้ม็อบกับมีด
พนักงานอยู่ตรงกลางเขาจะไปช่วยอะไรถูกไหมฮะ
เขาบอกว่าไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกนะทำได้เพียงตะโกนห้ามทั้งสองฝ่าย
ใครจะกล้าเข้าไปห้ามใกล้ล่ะคุณไม่กล้าหรอก
ใช่ค่ะไม่มีใครกล้าเป็นเราเราก็ไม่กล้านะกลัวโดนลูกหลงอะค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ได้รับแจ้งแล้วแหละเลยรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าทั้งคู่มีอาชีพเก็บของเก่าขาย
พักอาศัยอยู่คนละแวกคุณคุณคิดว่าคนอาชีพเดียวกัน
มาไล่ฟันกันมาไล่ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้

เก็บของเก่าอาชีพเดียวกันไง

แย่งกันเก็บค่ะแล้วทั้งคู่นะคนในท้องที่บอกว่าทะเลาะกันเป็นประจำ
เห็นจนเป็นอาจินแล้วนะคะสำหรับการทะเลาวิวาส
แต่ว่าครั้งนี้น่าจะหนักหน่อยคือถึงขั้นว่าไล่ตีกันนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วบรรทัศน์สุดท้ายผลลัพธ์
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็
ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเอาความกันตำรวจก็ปล่อยให้ทั้งคู่
ไปทำหากินกันต่อไปนะคะไม่ได้มีการจับกลุ่ม
หรือว่าแจ้งข้อกล่าวหากับใครค่ะ ครับ